โอ้ยตายแล้วมาแต่ไหนกันล่ะคงไม่ใช่ที่เชียงใหม่นะคะ

เป็นคลิปเหตุการณ์น่าจะเกิดแถวจังหวัดทางปากใต้ ครับ

ไม่ใช่เชียงใหม่แน่นอน เดาจากสำเนียง
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วค้างคาวบินออกมาจากต้นมะพร้าวต้นนั้นจริงนะ

เยอะมากมีคนบอกว่านับได้ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ ตัว

ไม่รู้เหมือนกันมีคนไปคอมเมนต์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกของเจ้าของโพสต์นะคะ
น่าจะเอาฮาแหละแต่ว่าสิ่งที่ไม่ฮาคือขำไม่ออกเนี่ย
กลายเป็นว่าไฟไหม้ต้นมะพร้าวดีนะคะไม่ลุกลามบานปลาย
ลงมาข้างล่างแล้วไปติดบ้านของตัวเองนะคะ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าที่ต้องมีการจุดไฟไล่ค้างคาวเนี่ย
มีคนไปถามไงทำไมต้องไล่มันด้วยอะ
ก็มันอยู่ของมันแต่เจ้าของคลิปบอกว่าคือมันมาอยู่หน้าบ้านไง
ต้นมะพร้าวอยู่หน้าบ้านแล้วมูลหรือว่าขี้ค้างคาวเนี่ยเหม็นมาก

สุดท้ายแล้วตัดสินใจจุดไฟไล่แบบนี้
แต่กลายเป็นว่านี่ค่ะมันไปติดใบของมะพร้าวด้วยนะคะ
ก็เลยกลายเป็นไฟไหม้ต้นมะพร้าวคือวอดทั้งต้นเลยต้นนั้นนะคะ